ในพื้นที่จังหวัดนครปฐมมีน้องผู้ชายอายุสิบขวบ

วันไหนหยุดก็จะออกจากบ้านไปหาปลา
มาให้คุณตาทำกับข้าวกินเพราะว่าอยู่กับตาแค่สองคน
ตาดูแลหลานหลานช่วยดูแลคุณตา
เพราะว่าแม่ของน้องไปมีครอบครัวใหม่
เช้าวันนี้น้องก็ออกจากบ้านจะไปหาปลา
ปรากฏว่าถูกรถไฟชนตายครับ
น้องถูกรถไฟชนตายแล้วกว่าจะเข้าไปเก็บกู้ร่างน้องได้เนี่ย
น่าสงสารมากเป็นเหมือนกับรถไฟทางคู่อะครับ
ต้องรอให้รถไฟไม่มี

อาศัยจังหวะที่รถไฟยังไม่มีวิ่งผ่านมา
ถึงจะไปเก็บกู้ร่างน้องได้
จุดนี้คือข้างรางรถไฟขาล่องใต้ครับ
ก่อนจะถึงสถานีรถไฟนครชัยศรีห้าร้อยเมตรฮะ
เจ้าหน้าที่พบร่างของน้องสิงหา
เป็นเด็กผู้ชายอายุสิบขวบเรียนอยู่ชั้นปสี่โรงเรียนแห่งหนึ่ง
ใกล้กันกับจุดที่เจอศพน้องนี่แหละครับ
สภาพศพนอนหงายแล้วก็มีแผลที่หัว
แขนขาหักนะครับแล้วก็มีแผลชะกันที่ใบหน้าด้วย
เพราะถูกแรงชนอย่างแรงจากรถไฟ

กู้ร่างเอาผ้าขาวไปคุมร่างน้องได้

ลับกับหยุดเพราะว่าเดี๋ยวรถไฟวิ่งมาก็ต้องหยุดพอรถไฟไปก็
ค่อยข้ามกลับไปไปเก็บกู้ร่างน้อง สอบถามเบื้องต้นคนใกล้ชิด
บอกว่าน้องสิงหาเนี่ยอยู่กับคุณตาที่บ้านมีกันอยู่สองคนตา
แก่แล้วก็หลานน้อยครับตอนเช้าเช้าเวลาวันไหนไม่ได้ไปโรงเรียน
น้องจะเดินไปหาปลาเพื่อให้คุณตาทำกันกับข้าวกินกันก็ประหยัด
เงินนะฮะเศรษฐกิจแบบนี้ วันนี้ก็เหมือนกันครับ มีคนบอกว่า
จังหวะที่น้องเนี่ยกำลังจะเดินข้ามทางรถไฟรถไฟคงมา
พอดีและน้องคงหลบไม่พ้นเลยถูกเฉียวชนและเสียชีวิตตรง
นี้ ตำรวจโรงพักนครชัยศรีในพื้นที่ครับบอกว่ารถไฟที่
เฉียวชนเป็นรถไฟขบวน หนึ่งหกแปด เป็นรถเร็วกันตังกรุงเทพ
เดี๋ยวจะเชิญตัวพนักงานคนขับรถไฟสอบปากคำอีกครั้ง
ส่วนร่างตอนนี้ส่งไปไว้ที่โรงพยาบาลนครชัยศรีชนะสูตร
อย่างละเอียดเพิ่มเติมทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุย
กับแม่ของน้องครับ เราได้เจอแม่ของน้อง คุณแม่พัชชาอายุ
ปีครับเล่าให้ฟัง บอกว่า ตัวเธอเนี่ยแยกไปมีครอบครัวใหม่
ก็เลยให้ลูกชายน้องสิงหาที่มาถูกรถไฟชนเนี่ย
หรือจริงชื่อเล่นคือน้องโฟกัส

เช้าวันนี้ลูกจะออกไปตกปลาที่คลองชลประธาน

อย่างที่ผมบอกว่าจะหาปลามาให้คุณตาทำกับข้าว
โดยปกติจะใช้ถนนเรียบทางรถไฟ

แต่ช่วงนี้น้ำมันท่วมถนน

ถนนที่เคยเดินเดินไม่ได้น้ำมันท่วม
ต้องเดินขึ้นมาแถวรางรถไฟแทน

ก็ไม่คิดว่าการตัดสินใจในครั้งนี้
จะทำให้น้องมาจบชีวิตอย่างน่าอาณาจ

แล้วเขาพูดว่าเขาไม่อยากเรียน
อยู่ดีเขาก็พูดว่าเขาไม่อยากเรียน

หนูว่าทำใจลำบาก ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดอะไร
ใช่ก็ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับตัวหนูอย่างนี้ไง

จะเป็นลางบอกเหตุหรือเปล่าว่าไม่อยากเรียน

เคยมีเหตุการณ์รถไฟชนคนตายมาก่อนแล้วนะฮะ

และไม่มีใครไปทำพิธีเชิญวิญญาณ

มีผู้ชายร่างใหญ่ยืนอยู่ใกล้กับ
น้องสิงหาหรือว่าน้องโฟกัสด้วย
ก่อนที่น้องจะถูกรถไฟชนตาย

ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชาวบ้านเขาคิดแบบนั้น

จะต้องวิ่งผ่านรางรถไฟตรงนั้น

คนขับเนี่ยกดหวูดรถไฟเตือนแล้วนะฮะ
เสียงหวูดดังแล้วแต่น้องเหมือนจะไม่ได้ยิน

ทำไมน้องไม่ได้ยินอันนี้แปลกใจมาก

รับผิดชอบค่าเสียหายให้ครับ
ไม่ได้พูดอะไรแต่แค่ว่าเขาบอกว่า เขาไม่เห็นน้องแล้วคือเขาบีบแต่แล้วน้องไม่ได้ยิน เหมือนน้องนั่งเล่นปกติเหมือนไม่คิดว่ารถไฟอย่างเงี้ยจะ
มา มันเด็กเหม่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วคือที่ตรงนั้นมัน มันเคยมีคน
อะไรเหมือนกับมีคนเห็นว่าคือว่าเห็น
ผู้ชายร่างใหญ่ นั่นแหละค่ะยืนคู่อยู่กับน้องนั่นแหละ

หรือว่าน้องสิงหาอยู่ระหว่างชนะสูตรนะครับ

เพื่อนำไปประกอบพิธีทางศาสนา
วันจันนี้ครับ เจ็ด พฤศจิกายนที่วัดศรีสะทอง
แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะคะส่วนเรื่อง